ดูภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและอุบลราชธานี

ให้กำลังใจประชาชนไปช่วยแก้ปัญหาให้
บรรยากาศมันหลากหลายมากนะคะพี่อุ๋ย
ก็มีทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงที่ให้ดูไปช่วงต้นของรายการ
มีคนชูสามนิ้วแสดงออกเชิงสัญลักษณ์

นายกรัฐมนตรีก็ให้กำลังใจประชาชนด้วย
ลุยน้ำมีแบบตัดผมให้ด้วยนะ
ตัดผมให้กับอดีตทหารท่านหนึ่งด้วยนะคะ

นี่นะคะที่ที่ขอนแก่นค่ะตอนเช้า

แล้วก็มีรถยนต์ทรานสฟอร์เมอร์
ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ทะเบียนหนึ่งนหนูขอไข่
ก็ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ไปตรวจระบบการทำงานของเครื่องสูบน้ำแรงดันสูง
ที่บึงหนองโคตรหน้าวัดศรีสะอาดหนองโคตรนะคะ

ก็ไปดูเรื่องของการระบายน้ำให้ไหลลงส

ป้องกันเรื่องของน้ำล้นบึงหนองโคตรนะคะ
ป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจของเทศบาลเมืองขอนแก่น

ส่วนขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำ
จากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยค่ะ ครับ ต้องฟังเขานะ ถ้าไม่ฟังเราก็จะไม่รู้อะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเผชิญหน้าแต่น้ำท่วมน้ำท่วมอยู่ข้างหน้า เราต้องเตรียม
พร้อมของเรานะรัฐบาลเตรียมความพร้อมในเรื่องการดูแลดูแลช่วยเหลือเยียวยา นะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะจ๊ะมันมีทั้งทั้งบ้านเรือนทั้งเกษตรทั้งเกษตรกรชาวนาชาวไร่ พื้นที่เศรษฐกิจบ้านเรือนใช่ไหมที่เราบอกมันเยอะไปหมดอะนะ นี่คือภัยธรรมชาติ
เราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ด้วยความปลอดภัย
ไปต่อที่อุบลราชธานีนะคะ
ก็มีรถบรรทุกสีส้มของทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ข้ามฝั่งจากตัวเทศบาลไปที่ว่าการอำเภอวารินชำราบ ครับ
เพราะว่าน้ำก็ท่วมนะคะมีคนมารอต้อนรับ
มีว่าที่ผู้สมัครสอสอกับเพื่อนอีกสองคน
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ชูสามนิ้วตะโกนไล่ก็มี
มันก็มีหลากหลายบรรยากาศเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
พอนายกไปถึงที่ว่าการอำเภอก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ประสบภัย
มีการให้กำลังใจกับชาวบ้านคนมารอต้อนรับ
ก็เยอะอยู่นะคะเป็นร้อยอะค่ะ
ก็ไปพบปากกับประชาชนที่มาอยู่ในเต็นต์เป็นร้อยครัวเรือน
ก็คือเป็นประชาชนที่ถูกน้ำท่วมด้วยค่ะ
เขาก็ต้องอบพยพมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ก็อยู่มาเป็นก็สัปดาห์หนึ่งได้แล้ว
นายกรัฐมนตรีแวะเต็นต์บริการตัดผมของทางเจ้าหน้าที่ทหาร
ที่มาบริการตัดผมฟรีให้กับผู้ชายนะคะ
นี่ตัดเองเลยค่ะ

คนที่โอ้โหให้นายกตัดผมเนี่ยนายเข็มเพชรกอมณี
เป็นอดีตพลทหารนะคะ อายุ หกสิบสอง ครับ
ก็เนี่ยหนีน้ำท่วมมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไปร้านตัดผมไม่ได้ ต้องมีบริการตัดผมให้ ใช่
ก็นั่งตัวตรงเลย ตัวเกร็งนิดนึง

โชคดีนะ นายกตัดผมให้เลยนะ ครับ

ทรงที่นายกตัดแบบอยู่ทรงแบบนี้ไปเลยได้ไหม

เดี๋ยวไปดูค่ะ กดอะไรวะ เขาวิ่งซอย ออกมากระตุกข้างหลังนี้ ออกมากระตุกตึงลำพีเนี่ย กลัวอะไรวะ ผมกลัวผมไม่แกล้งอยู่แล้ว ทำไมไม่เข้าวะ กดอะไรวะ ที่มันตัดเรื่องอะไร เนี่ยผมกล่าวไว้
ข้างหลังที่มันโดโดนะนะลูกนะ องค์สิบสองว่า ครับผมครับ

ไป ครับ พูดว่านายกตัดผมให้เป็นมงคลเลยวันนี้